ขณะที่วันนี้ก็มีคณะสงฆ์จากพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายนะคะมาให้กำลังใจพระธรรมชโย
รวมถึงมีการตำหนิการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนบางสำนักด้วย

ภาคใต้คือจังหวัดสงขลายะลา ปัตตานี และนราธิวาส
เดินทางไปมอบดอกไม้แล้วก็ให้กำลังใจพระเทพยาน
มหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยมีพระภาวนาธรรมนิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เป็นผู้แทนพระธรรมชโยรับมอบดอกไม้ภายในห้องแก้ว
สารพัดนึกสภาธรรมกายสากล โดยพระครูวิเชียนกิติคุณ
เจ้าคณะอำเภอรามันวัดยูปารามจังหวัดยาลาบอกว่า
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางวัดได้รับความเมตตาจาก
พระธรรมชโยมาโดยตลอดจึงเดินทางมาให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้มีกำลังใจต่อสู้เหมือนกับพระที่อยู่
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้นะคะ
พระประหลัดธัญญากรอธิปยโยเลขาเจ้าคณะอำเภอวัด
หิรัญยวดีจังหวัดนราธิวาสบอกว่า พร้อมที่จะต่อสู้
กับบุคคลที่กำลังจะทำลายพระพุทธศาสนาค่ะ ด้าน
พระมหาพรหมพิริยะปภัสสโรเจ้าอาวาสวัดอ่างยัวจังหวัด
สงขลาบอกว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนบางสำนักที่
นำเสนอข่าวเกี่ยวกับเครื่องนับสัมมาอรหังหรือว่า
ตัวนับดิจิทัลว่าเป็นเครื่องมือที่คอยสกัดกั้นการทำหน้าที่
ของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็น
ความจริงนะคะเพราะว่าเครื่องนี้ใช้นับจำนวนคนสิ่งของ
บทสวดมนต์รวมถึงเวลาการนั่งสมาธิหรือจำนวนเก้า
ในการปฏิบัติธรรมพร้อมตำหนิสื่อดังกล่าวด้วยนะคะว่า
เป็นสื่อน้ำเน่าไร้จัญญาบัน